ประเด็นการถือครองหุ้นสื่อซึ่งเป็นคุณสมบัติต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกตั้งสอสอ
ยังคงถูกหยิบยกมาร้องเรียนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันนี้มีผู้ถูกร้องเรียนอีกหลายคนในหลายภาคการเมืองนะครับ
ขณะที่กรกตมีมติถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครสอสออีกสิบเอ็ดคน
ติดตามจากรายงานครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติไม่รับรองการเป็นผู้สมัครรับ
นายบุญชูแก้วกระจ่างจังหวัดราชบุรีพักพลังชาติไทย

เป็นผู้สมัครสอสอของพักพลังปวงชนไทยสามคน
พักพลังไทยรักไทยสองคนพักประชาธรรมไทยพักพลังชาติไทย
และพักรวมใจไทยพักละหนึ่งคน
โดยผู้สมัครที่กรกตไม่รับรอง

จะไม่ถูกนำมารวมเป็นคะแนนของพรรค
นายทศพรเพ็งส้มผู้สมัครสอสอเขตห้าจังหวัดนนทบุรี
พลังประชารัฐก็เข้ายื่นหนังสือ
ขอให้กรกตงดการประกาศผลการเลือกตั้ง
และถอนชื่อนายวัญชัยเจริญนนทศิษย์
ผู้สมัครสอสอเขตห้านนทบุรีพักเพื่อไทย
รวมทั้งสั่งขอให้มีการเลือกตั้งใหม่ในเขตดังกล่าว
เนื่องจากนายวัญชัยถือหุ้นในธุรกิจสื่อ
อาจมีลักษณะต้องห้ามในการใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง

พร้อมอ้างอิงคำพิพากษาของสารดีกา

ที่สั่งถอนชื่อนายภูเบศเห็นหลอด
ออกจากการเป็นผู้สมัครสอสอเขตสองสกลนคร

ขณะที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนาอดีตสมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ยื่นคำร้องให้กรกตระงับการประกาศรับรองสอสอบัญชีรายชื่อ
โดยอ้างว่าขณะนี้ยังมีผู้สมัครสอสอที่เป็นกรรมการบริหารพักการเมือง
ทั้งพักประชาธิปัตย์พักภูมิใจไทยพักพลังประชารัฐ
และพรรครวมพลังประชาชาติไทยที่เข้าข่ายมีคุณลักษณะต้องห้าม
การลงสมัครรับเลือกตั้งจากการถือหุ้นในธุรกิจสื่อ
พรรครวมพลังประชาชาติไทยนายเอกนัฏพร้อมพันธ์

กรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐ

ท่านมาเป็นผู้สมัคร
บัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งของ

และมีตำแหน่งเป็นกรรมการพักด้วย

ของท่านเนี่ยมีหลายกรณีนะฮะของของคุณนัทพลเนี่ย
คือ ท่านมีหุ้นอยู่ในบริษัทศรีธาราแลนด์ นะครับ

กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเมื่อวันที่สามสิบ
เป็นรายชื่อผู้ถือหุ้นเมื่อเมษาหกหนึ่ง
ส่วนนายนัทพลทีพสุวรรณรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

หลังจากที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
พาดพิงในโซเชียลมีเดียว่าถือหุ้นในธุรกิจสื่อ
โดยยืนยันพร้อมให้ตรวจสอบ
และหากพบว่าถือครองหุ้นในธุรกิจสื่อจริง

พร้อมรับคำตัดสินแบบลูกผู้ชาย
พร้อมท้าทายให้นายธนทรยื่นฟ้องด้วยตัวเอง
สังคมเราเจอตัวแทนแบบปลอมมาพอแล้ว
ปิดท้ายที่นายคารมพลพรกลางว่าที่สสบัญชีรายชื่อ

ที่นำหลักฐานดำเนินคดีนายศรีสุวรรณจันยา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย
ต่อพนักงานสอบสวนสนทุ่งสองห้อง

และว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อ

ถือหุ้นสื่อซึ่งขัดรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด

ซึ่งได้เลิกกิจการไปแล้วหกปี
ซึ่งเข้าข่ายความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ
ตามพรปว่าด้วยผู้สมัครสอสอ

ว่าผู้สมัครสอสอไม่มีสิทธิ์รับเลือกตั้ง
ระงับการประกาศผลการเลือกตั้ง
และให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้น
มีกำหนด ยี่สิบ ปี ข่าวไทยรัฐทีวี